วงามชูดอกออกบานสวัย ดอก
ปลิวใบขยับขยม
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
แก้มร้อง
ได้ครับ
ร้องได้แบบนี้นะคะ
รับแล้วค่ะ สองหมื่น

จากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

ที่น้องแก้มได้ร้องจบไป

ตอนนี้แก้ม มาถึง

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยตอนนี้สมาธิกำลังดีอยู่สำหรับน้องแก้มนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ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

ประโยชน์ของการที่แก้มเป็นนักร้องวงที่โรงเรียน
คุณครูเขาสอนหนูไหมคะว่าการแกะเพลง
เนื้อร้องต้องถูกทุกคำไหมลูก
สอนค่ะ อาจารย์จะเป็นคนดูแล

อาจารย์จะสอนนักร้องนักดนตรี
จะแบบคุกคีกันตลอดจะได้รู้ว่า
คีย์นี้ไม่ใช่นะเฮ้ยร้องผิดอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยเขา
เขาจะเอาเนื้อเพลงมาหนึ่งแผ่น

เฮ้ยเพลงนี้เพี้ยนนะท่อนนี้เพี้ยนนะ
คำนี้เพี้ยนไม่ใช่ไม่ใช่ร้องอย่างนี้อะไรอย่างนี้
คำนี้ร้องไม่ถูกอย่างนี้คือข้อดีเลย

แบบว่าเงินครบที่จะไปทำกล่องเสียงให้คุณพ่อ

ผู้สอนนะพึงระลึกเป็นอย่างมากเลยนะ

ขอบคุณครู
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงนี้ก็

เป็นเพลงที่ได้ยินคุ้นหูกันแต่ในความไม่ยาก
มันก็มีความยากอยู่เหมือนกัน

ก็อาจจะทำให้ไปแต่งเนื้อเอาเองก็ได้

มีคนมาร้องทีหลังก็เยอะอยู่นะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ ไม่ใช้

เด็ดขาดและมั่นคง

ที่มันเกิดขึ้นในรายการร้องได้ให้ล้านของเรา

ลูกสาวจะทำเพื่อกล่องเสียงของคุณพ่อ
คุณพ่ออยากบอกอะไรลูกสาวไหมคะเดี๋ยวหนูมีกระดานให้
คุณพ่อ เขียนอะไรให้น้องคะ
ทำให้ดีที่สุดนะลูก นี่คือข้อความที่ คุณพ่อเขียนให้น้องแก้ม
แก้มมาถึงเพลงที่สามแล้ว ตอนนี้เขาตัดสินใจสู้นะครับแล้วก็ ไม่ใช้ตัวช่วย

ถ้าทำได้ สี่หมื่นบาทแล้วก็ก้าวไปสู่ครึ่งทางหลังคือเพลงที่สี่เลย นะครับ
มาถึงเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
ความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกอมันสายโพ
น้องอายเขานะ คนเชอนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า

เห็นว่าเพลงนี้เขาร้องไปด้วยแล้วหน้าเขายิ้มหน้าเขายิ้ม
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า

ถ้าเกิดว่าเราเข้าถึงอารมณ์เพลงหนูว่ามันจะออกมาได้ดีค่ะ

แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ

ข้างในก็คือว่าเพลงช้าเพลงเศร้าเราก็ต้องเศร้า

นุก ใช่ หนูรักการเป็นนักร้องมากไหมคะน้องแก้ม
รักค่ะเพราะว่าหนูชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ

หนูคิดว่าหนูอยากทำงานเป็นรับราชการค่ะ
เพราะว่าหนูก็เล่นดนตรีที่วงด้วย
ก็อยากไปสอบแบบเป็นทหารดุริยางอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ก็เอามาทางสายนี้ล่ะแต่ขอเรียนเป็นเรื่องเป็นราว
ทหารวงดุรยางนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณป่า

นักร้องที่เป็นนักร้องทหารดุรยางนะ
ร้องเพลงบอกเลยว่าอันดับหนึ่งทุกคน
ร้องเพลงดีทุกคนนะคะ
มาดูกันเลยนะครับ
สำหรับ เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
แก้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
แก้มร้อง
ร้องได้

ให้ล้าน

ในเพลงที่สามแบบนี้รับแล้วสี่หมื่นบาทครับ

บาทสี่หมื่นเกือบจะถึงครึ่งแสนแล้วนะครับ
แหมเพลงนี้จากคุณสิรินทานิยากร จะขอก็รีบขอ
ก็เป็นเพลงดังเกินยี่สิบปีแล้วล่ะ
ผมดูลักษณะแล้วเนี่ยน้องเขาเนี่ย
มีสิทธิ์ได้ไปถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
เพราะว่าเขามีความสามารถแล้วก็ ไม่ประมาท
มีสติมีอะไรดีแล้วเขาได้รับการฝึกฝนฝึกสอนมาอย่างดี
มีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับ
ถ้าไม่เจอเพลงที่มันยากจริงหรือว่าไม่ไปเจอความกดดันนะครับ
ผมว่าเขามีสิทธิ์ไปได้ไกลกว่าหนึ่งแสนบาทที่ตั้งเป้าไว้แน่นอน
แล้วเขาก็มุ่งมั่นจริงที่จะทำให้คุณพ่อของเขา
ได้กลับมาพูดได้อีกครั้งหนึ่งนะคุณพ่อนะ
คุณพ่อครับถ้าเกิดว่าคุณพ่อ
ผ่าตัดกล่องเสียงใส่กล่องเสียงเทียมแล้วพูดได้
คำแรกอยากจะพูดอะไรกับน้องเขาครับ

รักแต่ลูกไม่รักเมียเหรอคะ

ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องแก้มต่อไปนะครับ
ดูสิว่าเธอจะทำได้ถึงเป้าที่วางไว้หนึ่งแสนบาท
หรือไกลไปกว่านั้นไปจนถึงเพลงที่สิบ
ล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเรามาเจอ

เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

สวัสดีค่ะ
ระหว่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใครใครชอบร้องเพลง

นี่ไงท่าทางออกเลย

จะมาแล้วไม่มาแล้วดีกว่า